แต่คนนี้โสดรับปีใหม่กันไปเลยนะคะคุณ
สำหรับมุกวรณิตค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นักแสดงสาวคนนี้โด่งดังมาจากซีรีส์เรื่องรักนะเป็ดโง่
เป็นแสดงบทเป็นน้องจูหลายคนชื่นชอบทีเดียวนะคะ
อคอนเวิร์สและแยกทางกันไปแล้วค่ะ
พร้อมกับข่าวลือที่บอกว่าเธอน่ะโดนเท
เพราะว่าผู้ฝ่ายชายแอบไปมีผู้หญิงคนอื่นคุณ
แต่เธอบอกว่าเฮ้ยก็อย่าไปมองว่าใครเนี่ยเทใครนะคะ
ก็มองเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เข้าใจว่าแฟนคลับอาจจะเสียดายบ้างนะ
แต่เธอเองก็เสียใจเช่นกันค่ะ
เลิกกันไปแล้วค่ะ
เพราะว่าแบบเหตุผลบางอย่างที่อาจจะไม่เข้าใจกัน
แล้วก็คือเราก็เหมือน
ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ยังเป็นเพื่อนกันได้
ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครมีคนอื่นได้ไหมคะ?

ตอนนี้ก็ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วเรียบร้อย
หนูคิดว่าเราตกลงกันมากกว่าอะไรอย่างนี้
ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ไม่อยากจะโทษว่าเขาเทอะไรอย่างนี้
มันเป็นการที่เราทั้งคู่ตกลงกันแล้วว่าแบบ

ดูจากการตอบคำถามแล้วน่าจะเลิกกันด้วยดีนะคะ

อยู่โสดให้ผู้ชายเสียดายเล่นกันไปก่อนนะคะ